ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

กู้ง่ายไว้ใจเรา

รับข้อความจากใจ
ใกล้ในห้องใจคำหนึ่ง
มีฝันของคนคนหนึ่ง
อีกครึ่งยังรอพึ่งเธอ ก็จบไปแล้วนะครับเพลงที่สามนะฮะถ้าร้องได้เพลง
นี้มูลค่าสี่หมื่นบาทฟังจากคุณช้างร้องแล้วเนี่ยผมเสีย
ตัวช่วยที่ใช้ไปสองตัวจริง บางทีเขาร้องหนาวอย่างเงี้ยผมเลยไม่มั่นใจไงผมก็เลยหนาวไปกับเขาด้วย ดีแล้วล่ะที่เอ๊ะเพราะว่าถ้าเกิดเอ๊ะแล้วมันเป็นคำที่ ผิดจริงๆอย่างน้อยก็มีจุดได้แก้ไขอันนี้ก็ร้องด้วยความสบายใจไม่ต้องกังขา
ถ้ามีแค่จุดเดียวนะพี่ช้างก็โอเค แต่ถ้าจุดอื่นไม่รู้อาจจะหนาวกว่านี้ก็ได้
ขอให้โชคดีนะครับก้าวไปสู่เพลงที่ต้องการ
เพลงที่สี่ หกหมื่นบาทให้ได้นะครับ
มาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณช้าง ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาทคุณช้างร้อง

ฝันอีกครึ่งต้องพึ่งเธอนะครับเพลงของคุณมนแคนแก่นคูณนะครับ แม่คุณช้างนี่ลีน่ารักมากพี่ช้าง
ลานี่แบบ ดีใจก็ไม่ แสดงว่าไม่เบาทีเดียว

เคยรับเงินแบบนี้อะ ไม่เคยเห็นเงิน ครับ เงินก้อน เคยมีเงินก้อนในชีวิตที่รับมาทีละเยอะๆคราวเดียวแล้ว
และเป็นของเรานะไม่ใช่เอาไปใช้หนี้หรืออะไรเนี่ยมากที่สุด
เท่าไหร่ ประมาณพันหนึ่ง ก้อนถือว่าเป็นก้อนใหญ่ที่สุดแล้ว ตอนนั้นทำอะไร นี่ใหญ่สุดแล้ว ขายของ

มีงานกลางคืนมันได้เป็นก้อนแล้วมันเป็นของเราไง

เดี๋ยวกลับมาถามกันในครั้งหน้านะ
กลับมาให้กำลังแรงใจนะผู้ชายยอดกระตันยูคนนี้
แม่ยายยังตามมาเชียร์ แม่ยายยังมาเป็นแฟนคลับ
ที่มีใจรักต่อลูกสาวนะคะ
กลับมาให้กำลังใจเขาคนนี้ได้ค่ะพี่ช้างค่ะ
สำหรับความฝันของเขาต้องการสี่เพลงหกหมื่นบาท
ตอนนี้ได้ไปแล้ว สี่หมื่น บาทกับสามเพลง

กับตัวช่วยอีกหนึ่งตัวที่ยังเหลืออยู่
คราวหน้ากับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปทาง

แต่ว่าจริงแล้วคุณผู้ชมเปิดยาวได้เลยนะคะ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง รายการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไม่งั้นไม่ต้องใช้เลยนะ สองตัวเสียดาย อยู่ดีๆเข่า

โผล่อย่างนั้นได้ยังไงคะ เราขึ้นเงี้ยขึ้นเงี้ยแล้วเราหลุดลงหลุดขึ้นแบบนี้ทุกวัน

อยู่มันก็ดังกึ๊ก โอ้มันโผล่อย่างนี้เลยเหรอ?
นะ โอ้นี่กระดูกตรงนี้มันต้องเป็นสะบ้ากระดูกสะบ้า มันโผล่มา ออกมาได้อย่างนี้ได้ไง หมอเขาบอกผ่าปุ๊บผมก็
เลย ถอยเลย ออกมาเตรียมข้าวของเพื่อไปนอนโรงพยาบาลไปเพื่อไปผ่า ไม่ออกจากจากโรงพยาบาล คือไม่ไปแล้วเหงือกปลาหมอ แล้วก็ พริกไทยดำ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราไปเอาสูตรอะไรพวกนี้มาจากไหน ก็มีคนแก่เขา

คุณแม่จะเรียกพี่ช้างได้คำเดียวเท่านั้น
คือช้างคนเก่งของแม่